ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมดูกันหน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่หนุ่มเมายาคุ้มคลั่ง
แล้วปรากฏว่าขังคนในบ้าน ขังคนในบ้านเอาไว้ตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะแม่บอกว่าเอาไงดีไม่รู้จะเอายังไงแล้วต้องส่งซิกบอกเพื่อนบ้าน

โอ้เนี่ยค่ะ จังหวะที่เจ้าหน้าที่มานะ แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เหมือนกับจะพยายามครับ

เหมือนจับคนในครอบครัวเป็นตัวประกันนะฮะ
ตำรวจสพชัยวานนะคะไปตรวจสอบที่บ้านพัก
บ้านนี้อยู่ที่หมู่บ้านป่าเก้า

เขาเดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้านนะ
เจ้าหน้าที่ก็ตะโกนเรียกชื่อดูแทนแทน

แล้วปฏิกิริยาของตัวผู้ชายคนนั้นเป็นยังไง
เจ้าตัวก็หันมามาตอบรับนะคะแล้วก็เดินมาหาตำรวจด้วย

ถ้าตอบรับแสดงว่ายังมีสติดี
ยังพอจะคุยกันได้ยังพอจะเกลี้ยกล่อมกันได้
ค่ะ ทีนี้พอหลังจากตอบรับคำถามต่อไปก็มาเลย

เจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าเขาขังอยู่อยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็เรียกทุกคนในบ้านออกมา
ทีนี้แม่ของแทนเนี่ยโอ้โห ปล่อยโฮเลยค่ะ
อัดอั้นมากแล้วก็บอกนะว่าลูกชายเนี่ยอลวาดตั้งแต่เช้าเลย
จู่จับทุกคนในบ้านขังเอาไว้
ตอนนั้นน่ะนะแม่ยังไม่ได้แจ้งตำรวจหรอก
เพราะว่าคิดว่าเออเดี๋ยวแทนมันก็คงสงบลงเอง

ตอนบ่ายเนี่ยแทนอาการก็ยังไม่สงบค่ะคุณผู้ชม

ป้าของแทนที่อยู่บ้านคนละหลังเนี่ยนะ
แอบฆ่าไก่และเอามาส่งให้ทางหน้าต่าง

มาประกอบอาหารมาทำกับข้าวกินได้
แต่ตอนเย็นแทนอารวาสหนักขึ้นไปอีกค่ะ
ขู่เลยนะเดี๋ยวจะเผาบ้าน

ทีนี้ค่ะแม่ก็เลยต้องแอบส่งซิกให้กับคนรู้จัก
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือเลยมา
เป็นภาพนี้คุณผู้ชมว่าตำรวจมาถึง

ก็เอาตัวนายแทนขึ้นรถไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

แต่แทนหันมาบอกตำรวจว่า
อย่ายัดเยียดอะไรให้ผมนะ ตำรวจก็บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องกลัวแทน ครับ
ยังไงก็จะดำเนินการตามข้อได้จริง

อย่างที่บอกว่าเขาเมายาเขาคุ้มคลั่งใช่ไหม
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะต้องส่งบำบัดรักษาต่อไปด้วยนะคะ